ทีนี้ไปดูอันนี้เรื่องที่ทนไม่ได้ของแม่ค้าในจังหวัดมุกดาหารเขาถูกเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้ามาสั่งห้ามขายของอะ
แม่ค้าห้ามขายของตามมาตรการควบคุมการระบาดของโควิดสิบเก้าทีนี้แม่ค้าไม่ไหวแล้วค่ะ
เลยเกิดการปะทะคารมขึ้นกับเจ้าหน้าที่นะคะ งวดรถงวดบ้านกูมาเอาไปใจกู นี่ค่าน้ำค่าไฟเอาไปจ่าย เอาไปจ่ายกู ปิดปิดท่าสะพานที่อื่นไม่ให้ปิด มันข้ามทางไหนปิดเหรอ

เรากำลังจะปฏิบัติหน้าที่ตาม พระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันร้อยสามสิบห้านะครับ
ท่านฝ่าฝืน ในการจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับ

เนี่ยนะคะก็ใจเขาใจเราเหมือนกันแหละนะคะแม่ค้า
คนนี้ถึงกับฟิลขาดเลยระเบิดอารมณ์หยิบบินค่าน้ำ
ค่าไฟค่างวดรถค่าบ้านโอ้โหปลาลงพื้นระบายความอัด
อั้นเลยนะคะบอกไปจ่ายให้หน่อยเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่
มาห้ามไม่ให้ตั้งแผงขายรวมทั้งห้ามลูกค้ามานั่งกิน
เพราะว่าก็เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคค่ะ
โดยระบุข้อความว่านี่คือการแก้ปัญหาระดับท้องถิ่นที่ถูกต้องแล้วเหรอคะ
แม่ค้าหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนจำเป็นต้องทำมาหากิน
หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสั่งปิดโดยที่ไม่มีมาตรการเยียวยา
ภาระหนี้สินของเขาใครจะรับผิดชอบ
ทั้งที่เขาก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคในระดับหนึ่งแล้ว
ซึ่งบรรดาชาวเน็ตที่เขามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่เห็นใจแม่ค้านะคะ
เพราะว่าก็ต้องทำมาหากินหารายได้จริง
แต่อีกส่วนก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเขาก็ต้องปฏิบัติตามนโยนโยบายที่รัฐบาลให้มา
ทางที่ดีที่สุดคือต้องพูดจาทำความเข้าใจกัน

และที่สำคัญก็เป็นไปตามที่แม่ค้าพูดแหละ

มันก็ต้องมีการเยียวยาเกิดขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่นางสาวสุบรรณาทองมหาอายุ สามสิบสี่ ปี

ที่ถูกเจ้าหน้าที่มาสั่งปิดร้านแล้วก็ยึดของไปนะคะ
นางสาวสุบันนาเปิดเผยว่าช่วงเย็นวันที่เจ็ดสิงหาคม
มีเจ้าหน้าที่เทศบาลบางไทรใหญ่เนี่ยมาสั่งให้ปิดร้าน

อ้างบอกว่าเธอเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของพระราชกำหนดควบคุมโรค
เพราะตลาดถนนคนเดินแห่งนี้ยังไม่ได้เปิดให้มีการขายค่ะ
แล้วก็เลยเกิดเป็นคลิปภาพที่เห็นนะคะมีการประทะคารมกัน
ระหว่างนั้นแม่ค้ายืนยันว่าเธอขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่แล้ว

ขอขายก่อนได้ไหมเพราะว่าคือลงเงินลงทุนไปแล้วอะค่ะ
ฟังเสียงของแม่ค้าหน่อยนะคะ
คนมันมันจนแล้วพี่มันต้องดิ้นลน
ไปขอใครให้พี่ไหมหนูถามหน่อย
และเสียใจมากก็คือเรียกร้องไปไม่ออกมาเลยพี่
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาดูแลหนูพาดพิงได้ไหมตอนนี้น่ะ หัวอกแม่ค้าค่ะ ทำมาหากินค่ะแต่ มันไม่เหมือนว่าห้าวปย่อมอย่างเราก็ทำตามกฎคุณบอกว่ารอก่อนได้ไหมวันที่สิบแปดมันรอไม่ได้

หนูบอกว่าสิบแปดมันจะได้ข้อสรุปไหม
ก็ต้องคุยกันครับประชุมกันครับ
ประชุมมานี่นะหนูน่ะถ้าไปหนูได้เงินเดือนแล้วพี่หนูไปประชุมกับเขาน่ะ
เนี่ยค่ะเธอก็เปิดใจอะจริงคือ

เปิดได้ตามปกติหรือเปล่าเพราะมันก็ต้องประเมินตามสถานการณ์ด้วยนะคะ
นางสาวสุบรรณาบอกว่าตอนนี้อยากเรียกร้องไปยังเทศบาลว่า
ไม่มีที่ไหนปิดเลยนอกจากที่สะพานแห่งนี้
และทางแม่ค้าก็พร้อมจะทำตามกฎระเบียบป้องกัน

เพราะทุกคนก็มีภาระค่ารถค่าบ้านค่าใช้จ่ายอยากขอความเห็นใจด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่เทศบาลบางไทรใหญ่เลยค่ะ
ทางเทศบาลเนี่ยยังอยู่ระหว่างการประชุมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหลังประชุมแนวทางระหว่างแม่ค้ากับเจ้าหน้าที่
เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันได้แล้วนะคะ ก็จะให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่แม่ค้าบอกเขาพูดจริงทุกอย่างเลยนะ
ตอนนี้ค่ารถค่าบ้านเนี่ยไม่เห็นหยุดเลยดอกเบี้ยก็ลันไปเรื่อยนะ

นะคะเห็นใจนะคะ